คุณผู้ชมก็มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็ถูกตำรวจเรียกจับ
เนื่องจากว่าสีไฟหน้ารถเนี่ยผิดปกติไป
ส่วนผู้ผลิตรถของรุ่นนี้เองนะคะ

เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงของผู้ผลิตรถกันก่อนค่ะ
ดูนี่นะมันเป็นไฟสีเขียว อะครับขาวครับ ขาวขาว
อ่านี่นะครับ รถรถเพิ่งออกจากศูนย์มา
รถออกจากศูนย์มายังไม่ถึงสองร้อยโลนะครับ แล้ว เออเนาะมึง ดูดิเนี่ยเนาะ นะ
โดนจับนะครับ บอ กว่า ไฟ อ่า นะคุณ ดูนะมันเป็นสี เขียวนะดูนะ
นะ นะคุณดูดูเลยนะสีเขียวนะ นะ ครับผม ครับครับ
คุณดูนะว่าสีเขียวหรือสีขาว สีเขียวเนี่ยดูดิเนี่ยนะ ออกขาวนะครับ
สะท้อนออกมานี่สีเขียวนะ ค่ะขออภัยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เสียงของผู้ผลิต
แต่เป็นเสียงของผู้ที่ขับขี่บิ๊กไบท์กับตำรวจเนี่ย
เจรจาพูดคุยกันแล้วก็คลิปนี้แหละค่ะถกเถียงกันในสังคมออนไลน์
หลังจากที่ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปย่านบางขุนเทียน
แล้วก็ถูกตำรวจเรียกตักเตือนเรื่องสีสัญญาณไฟหน้ารถ
เถียงกันอยู่คุณว่าเขียวหรือขาวผมว่าขาว
คุณนี่ว่าเขียวก็ว่ากันไปตำรวจบอกมันเขียวนะ
โดยตำรวจก็พยายามชี้แจงบอกว่าสัญญาณไฟหรี่ตามกฎหมาย
จะอนุญาตให้ใช้เฉพาะสีเหลืองอำพันธ์เท่านั้น
แต่รถคันนี้ตำรวจมองว่าไฟหรี่นี่มันสีเขียว

เจ้าของรถเองก็ยืนยันหนักแน่นว่ารถเนี่ยเพิ่งออกมาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง

คือไฟมันติดมาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่ซื้อรถใช่ไหม

ตำรวจก็บอกว่าเจ้าของรถเนี่ยนะคะให้ไปคุยกับทางศูนย์
ว่ามันผิดกฎหมายนะอย่างนี้ตำรวจจับ
แล้วก็แน่นอนว่าคลิปนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
ล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นายสุชาติอรุณแสงโรธ
ซึ่งก็คือคันที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
ก็ให้ความเห็นบอกว่ารถจักรยานรุ่นนี้
หากมองเข้าไปในโคมไฟนี่นะคะ
ก็จะมีไฟเขียวอยู่เล็กน้อย

ลำแสงที่ออกมาจะเป็นสีขาวตามกฎหมายกำหนดทุกอย่าง

นอกจากนี้นะคะในสายพานการผลิตทุกชิ้นส่วน
ก็ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม

ขณะที่สเปคของรถก็ผ่านการตรวจสอบ
กรมการขนส่งทางบกทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าผิดกฎหมาย
ทางผู้บริษัทผู้ผลิตก็ออกมายืนยันแบบนี้นะคะ

แต่ตำรวจคนโดนจับก็เถียงคนโดนจับก็ไม่รู้จะเถียงยังไง
ผมไม่ได้ปรับแต่งนะมันมาติดรถมาแบบนี้อยู่แล้ว
พูดยากเหมือนกันนะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ